จำซุปเปอร์บอลได้ไหมครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ค่ะ

ใช่คือคุยไปเนี่ยน้ำตาคลอตลอดเลยนะคะตอนนั้นน่ะ
คิดถึงบ้านมากแล้วก็รออยู่ช่วยผมด้วยครับ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นภาพเหตุการณ์โหดร้ายที่เจอ

จะซื้อตัวเครื่องบินเนี่ยตัวมันก็แพงเหลือเกิน

ล่าสุดวันนี้ซุปเปอร์บอลคนนี้กลับถึงเมืองไทยแล้วครับ
อย่างที่บอกว่าวันนี้คนไทยชุดแรกเดินทางกลับมา
คนไทย สิบห้า คนที่ลงทะเบียนผ่านทางรัฐบาล

รวมทั้งอีก ยี่สิบหก คนที่จ่ายเงินซื้อตั๋วเอง
กลับมาในเที่ยวบินเดียวกันมาถึงเมืองไทยพร้อมกันเมื่อตอนช่วงสายวันนี้
รวมแล้ว สี่สิบเอ็ด คนทั้งหมด
ซุปเปอร์บอลก็เป็นหนึ่งในนั้นครับนี่ฮะ
ตอนที่มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
คุณซุปเปอร์บอลเนี่ยเป็นคนโคราชนะครับ
ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลได้ประมาณสักห้าเดือน
ก่อนหน้านี้เขาก็ดิ้นรนออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางแพลตฟอร์ม X
หาทางจะกลับประเทศไทยคิดถึงบ้าน
กลัวว่าจะไม่รู้อยู่ที่นั่นจะเป็นตายร้ายดียังไง
สถานการณ์สู้รบมันดุเดือดเหลือเกินนะฮะ
ล่าสุดครับเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว

เครื่องบินนั้นลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เมื่อตอนประมาณสัก สิบเอ็ดโมงกว่าวันนี้นะฮะ
พอมาถึงประเทศไทยวันนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยและมีคำถาม
พอเห็นหน้าของคุณซุปเปอร์บอลมายืนรวมกันกับคนที่ได้รับการช่วยเหลือ
ที่ลงทะเบียนผ่านทางรัฐบาล
ตกลงทางการได้ช่วยคุณซุปเปอร์บอลหรือเปล่า
คุณซุปเปอร์บอลกลับมาได้ยังไงจ่ายเงินเองหรือว่าทางการเขาช่วย
ถ้าทางการเขาช่วยทำไมยังตัดเพาะต่อว่าทางการหรือภาครัฐอยู่ล่ะ
กับสองไอ้ประเด็นที่บอกว่า เห็นว่ามีคนเนี่ย
เอาแรงงานไทยย้ายจากจุดที่เสี่ยงตายไปอยู่ในอีกจุดหนึ่ง
แล้วเหมือนขายต่อเหมือนจ่ายเงินเหมือนขายต่อหรือเปล่าเนี่ย
มันคือยังไงกันแน่ หลายคำถามวันนี้ที่สงสัยมีโอกาสได้ถาม
เปิดใจคุณซุปเปอร์บอลครับเจ้าตัวบอกว่าวันนี้ที่เขาเดินทาง
กลับมาถึงประเทศไทยเนี่ยยืนยันว่าเงินเนี่ยซื้อตั๋วเองนะฮะจ่ายเงินเอง
ไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นการดิ้นรนหาทางกลับประเทศไทย
กลับบ้านเกิดด้วยตัวเอง ไม่ได้รับการช่วยเหลือ
แต่อย่างใดจากทางการเจ้าตัว บอกแบบนี้ แล้วตอนนี้ยังมี ค่ะ
แรงงานไทยอีกหลายคนที่อยากจะกลับบ้านแต่ยังกลับมาไม่ได้ด้วยปัจจัยหลายอย่าง
ทำให้ต้องทนทำงานอยู่ที่อิสราเอลอย่างหลบๆซ่อนๆ
มีทั้งคนที่ไปทำงานอย่างถูกกฎหมายหรือบางคนไปถูกกฎหมาย
แต่ว่าอยู่ยาวเกินเวลาเกินข้อกำหนดหรือที่ผิดกฎหมายก็มี

เขาก็ยังอยู่ตรงพื้นที่ตรงสีแดงนั้นอยู่เขายังออกมาไม่ได้ครับครับ
แล้วปัจจุบันก็ยังต้องลงทำงานอยู่เหมือนเดิม นายจ้างก็ยังให้ทำงานปกติครับ
ผมก็ชักชวนให้เขากลับมาแต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อย
เขาเรียกว่าอะไรไม่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อตัวกลับมาเองครับ
ประมาณนี้ แล้วก็ เขาบางคนก็ออกจากพื้นที่สีแดงไม่ได้
เหมือนจะมีรถมารับเขาเก็บของรอตั้งแต่เช้า

เพราะว่าพื้นที่สีแดงต้องเป็นรถทหารเท่านั้น
ล็อตที่พี่กลับมา ยี่สิบ คนที่ซื้อตั๋วมาเองเนี่ย
รัฐบาลจ่ายตังค์ให้ไหมหรือว่าเราซื้อเอง

ที่เรากลับมาเพิ่มที่บวก add on ยี่สิบ คน

คุณซุปเปอร์บอลหรือว่าคุณบอลเองก็เลยเป็นห่วงพี่น้องคนไทย
ที่ยังอยู่ที่อิสราเอลอยากให้ทางการช่วยเหลือ
โดยเฉพาะหลายคนที่ไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย
แต่ตอนนี้ต้องอยู่อย่างหลบซ่อนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะฮะ
ส่วนประเด็นที่เขามีการโพสต์ก่อนหน้านี้บอกว่า
ตัวเขากับเพื่อนแรงงานชาวไทยถูกพาไปขายต่อเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลอะไรต่างๆแล้ว
เขาก็ยอมรับว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจของเขาเอง ตอนนั้นน่ะสิ่งที่เห็นและด้วยสถานการณ์น่ะมันก็เลยทำให้คิดไปได้ต่างๆ นานาไงฮะ แต่ก็อยากให้ทางการไทยเนี่ยเร่งช่วยเหลือแรงงาน
คือพื้นที่อันตรายเสี่ยงอันตรายอย่างมาก
แล้วบอกกับทีมข่าวว่าจากนี้ไปเดี๋ยวผมขอไปพักผ่อนก่อนละกัน
ไปอยู่กับลูกสาวเพราะว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่า
ถ้าพ่อกลับมาแล้วปลอดภัยแล้วก็ไปเที่ยวทะเลกันนะพ่อนะ
ลูกอยากไปเที่ยวทะเลครับเนี่ยฮะ
วินาทีตอนที่เดินไปหาลูกสาวครับ

นี่ฮะดูสีหน้าคุณซุปเปอร์บอลเห็นไหมยิ้มมีความสุขเลย

คิดถึงพ่อไหมหอมแก้มลูกสาว

ที่ผ่านมาก็คงจะลุ้นอยู่แหละว่าพ่อจะเป็นยังไง

จากนั้นคุณบอลก็เดินไปหาคุณแม่ลูกสาว

แล้วก็จากนี้ไปจะขอเดินทางกลับบ้านเกิดที่โคราช

ก็เดี๋ยวคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนไทยจำนวนหนึ่งเดี๋ยวอีก